เตือนเป็นอุทาหรณ์มีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์มา
แล้วก็มาประกบคนที่เขาซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์อยู่แล้วกระชากกระเป๋า
รถเขาล้มนี่ยังดีนะที่แบบรถคันหลังมาแบบไม่ทับเขาจนเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
แล้วก็เหตุการณ์มันคล้ายกับเหตุการณ์ที่คนร้ายเคยก่อเหตุเอาไว้
ที่จังหวัดพระนครศรียุธยาเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาด้วย
คาดว่าสองเหตุการณ์นี้น่าจะเป็นคนร้ายคนเดียวกันด้วยซ้ำ

ใช่หกโมงเย็นเมื่อวานค่ะ
ขี่มาแบบนี้เลยแล้วก็ไปกระชากจนรถเขาล้ม
เขาวางกระเป๋าไว้ตรงหน้าตักใช่ไหมฮะ
เนี่ยเป็นภาพจากกล้องหน้ารถที่เขาขับตามมานะคะ
บันทึกภาพเอาไว้ได้แล้วคุณผู้ชมสังเกตดูดีๆนะ
เดี๋ยวจะย้อนกลับไปอีกคดีหนึ่งอย่างที่บอก
เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมคนร้ายก่อเหตุแบบนี้เลย

รถสีเดียวกัน ใส่หมวกกันน็อกสีเดียวกัน ครับ
คาดว่าน่าจะเป็นคนคนเดียวกันแล้วก็พื้นที่มันไม่ห่างกันมากด้วยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนผนโยธินหน้าหมู่บ้านกาเดนโฮมนะคะ
คุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราไปที่บ้านของนางวิไลกองทอง
อายุห้าสิบสี่ปีคนเจ็บที่ถูกคนร้ายกระชากระเป๋า
คนที่อยู่ในคลิปนี้ค่ะบอกว่าเมื่อวานหกโมงเย็น
ตัวเธอกับสามีกำลังเดินทางกลับบ้านย่านพระรามสาม
ก่อนที่หลังจากนี้เขาไปเยี่ยมญาติที่คลองสามธัญบุรีกันมา
ระหว่างกลับเธอซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของสามี
ตามปกติวางกระเป๋าเอาไว้ที่หน้าลำตัวก็คือระหว่างคนขี่
กับตัวเธอกระเป๋าอยู่ตรงกลางไม่ได้สะพายเอาไว้ข้างข้าง
รู้สึกเลยว่ามีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งมาประกบด้านข้างมาทางด้านขวา
กระชากระเป๋าของเธอจนรถคว่ำทันไหลไปกับพื้นนะคะ
แล้วคนร้ายก็เร่งเครื่องหนีไปโชคดีที่รถที่ตามมาข้างหลัง
เบรกทันนะคะไม่อย่างนั้นไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้รถจะมาทับจนเธอบาดเจ็บหรือเสียชีวิตหรือเปล่า
พอมาใกล้ได้ยินเสียงเขาบอกว่ามันเบิ้ลเครื่องสามครั้ง
แล้วมันก็มาประชิดตัวป้าป้าก็เอากระเป๋าสะพาย
แต่ว่าเอากระเป๋ามาไว้ข้างหน้าอย่างนี้ ค่ะ
มันก็กระชากไปใส่กระเป๋าเนี่ยค่ะยังอยู่ไอ้ที่มันหลุดมา
ค่ะสายยังอยู่แต่ว่าไอ้ตัวกระเป๋าเอาไปด้วย
มันก็มีของอยู่ในนั้นมีมีสร้อยคอห้าสิบตังค์
แล้วก็พระเลี่ยมทองของหลวงปู่ทวด
คิดว่าคนร้ายน่าจะเห็นช่วงตอนขับแซงไปก่อนหน้านี้ ใช่ค่ะ
น่าจะมองแล้วน่าจะดูเราแล้ว
แต่ทีนี้เราไม่รู้ตัวค่ะน่าจะช่วงนั้นแหละ
อืม มันอ่าแรงกระชากเนี่ยครับแรงขนาดไหน

อะค่ะ แล้วรถมันก็มาทับที่ขาเนี่ย
เดินไม่เดินไม่ได้ มันตึงอะค่ะ
หมอเอ็กซาเรย์แล้วเขาบอกว่าไม่ไม่หักไม่อะไร
แต่ว่าตรงกล้ามเนื้อเราเนี่ยมันอักเสบ

แล้วก็ตรงตรงนี้แล้วก็ที่ปากเนี่ยค่ะแล้วก็เจ็บตรงนี้
ปากนี้คือมันหัวหน้าป้าลงไปกับพื้น
แล้วทีนี้เลือดมันก็ออกค่ะในถลอก
เนี่ยค่ะตัวผู้เสียหายก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
ตอนเช้าเนี่ยตัวเธอกับสามีเพิ่งไปทำบุญมาเอง

ไม่คิดว่าจะต้องมาเจอกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้
เคยเห็นแต่ในข่าวไม่คิดว่าจะมาเจอกับตัวเอง
ทีนี้จากการตรวจสอบของทีมข่าวนะคะ ก็พบว่าเหตุการณ์แบบ
นี้ มันคล้ายกับคดีกระชากระเป๋า ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ครับ
เพราะลักษณะการก่อเหตุของคนร้ายเหมือนกันเลยค่ะ

เนี่ยลองสังเกตดูนะคะหมวกกันน็อกสีขาวเต็มใบเหมือนกัน
รถที่ใช้ก่อเหตุบิ๊กไบท์สีขาวแดงเหมือนกัน
และพื้นที่ที่เกิดเหตุมันก็ไม่ได้ไกลกันมาก
พันธุ์ตำรวจเอกรังสรรค์สอนสิงห์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลดอนเมือง
ในพื้นที่ใกล้ใกล้นะคะว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเป็นใครเกี่ยวข้องกับคดีที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
หรือเปล่าตอนนี้สั่งตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสคนร้าย
คาดว่าไม่ยากค่ะเพราะว่าภาพมันค่อนข้างชัด
แต่ตำรวจบอกว่าขอเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ
เดี๋ยวนี้สังคมก็อยู่ยากขึ้นทุกวัน